เอาคุณผู้ชมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นในโซเชียลแล้วล่ะ
ลองมาทายชื่อกันสิ แม่แต่ละชื่อนี่ฟังแล้วสะดุ้งกันหมดเลยนะ ครับ
เพราะว่าคำใบ้มันก้ำกึ่งวันนี้เปิดตัวโปรเจกต์ใหม่แล้วนะคะ
ผลกระทบทางเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ยหลายคนก็เจอกับวิกฤตทางการเงิน
เพื่อจะเป็นพื้นที่นำเสนอข่าวสารทางการเงินใต้คอนเซ็ปต์การเงินดีชีวิตดีค่ะ
ธุรกิจ การตลาด การเงิน การลงทุน สินทรัพย์ดิจิทัล นวัตกรรมและเทคโนโลยี
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นพื้นที่ในการสร้างชีวิตที่ดีให้กับคนไทย
ความเข้าใจและการรับรู้ทางการเงินในรูปแบบที่แตกต่าง
ภายใต้คอนเซ็ปต์การเงินดีชีวิตดีค่ะ
การเสนอข่าวปัจจุบันนี้ไม่ได้ต้องยึด ติดกับรูปแบบเดิมอีกต่อไปนะครับ
มี content creator มากมายที่ทำตรงนี้ได้ดีพี่ๆน้องๆต่างๆนะครับ
ที่อธิบายเรื่องราวของการเงินการลงทุนต่างๆ
เราก็จึงเอาคอนเซ็ปต์ตรงนี้มาผสมผสานกับความที่เราเป็นแบรนด์ไทยรัฐ

บวกกับสไตล์การเล่าเรื่องใหม่
นำเสนอรูปแบบใหม่อาจจะทำให้เข้าใจง่ายมากขึ้น
รวมกันก็ออกมาเป็นไทยรัฐมันนี่ในวันนี้ครับ

ก็คือการทำคอนเทนต์ใหม่แบบไม่จำกัดรูปแบบข่าวเดิม
ผสมผสานกันระหว่างความน่าเชื่อถือของไทยรัฐ

ก็เพื่อให้คนสามารถเข้าถึงแล้วก็เข้าใจ
เรื่องการเงินเรื่องเศรษฐกิจต่างแบบง่าย
แล้วก็สามารถนำไปเป็นต้นทุนความรู้
วางแผนทางการเงินต่อยอดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญในวงการธุรกิจ
นักลงทุนอิสระนักวางแผนการเงิน
แล้วก็นักแสดงนักลงทุนคนรุ่นใหม่
มาร่วมพูดคุยกันเยอะเลยนะคะ
แบ่งปันประสบการณ์ทางการเงินกันเพียบเลยทีเดียว
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารด้านธุรกิจของไทยรัฐมันนี่ได้แล้ว

ไปจนถึงทุกช่องทางของโซเชียลมีเดียได้เลยนะคะ